ที่จะสร้างรายได้แล้วก็เม็ดเงินให้แก่เมืองใหญ่แห่งนี้นะครับ
แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งโครงการนี้กลับส่งผลกระทบในด้านลบ
ต่อคนในท้องถิ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
มีคนต้องตกงานเป็นจำนวนมากและต้องย้ายถิ่น
เนื่องจากต้องปิดโรงงานโดยรอบสวนสนุก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ลงทุนนับแสนล้านบาทในนครเซี่ยงไฮ

ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ
และเงินรายได้จากการหลั่งไหลเข้ามาของนักท่องเที่ยว
รวมทั้งยังช่วยสร้างงานอีกหลายพันอัตรา
แต่ผลประโยชน์มูลค่ามหาศาลที่เกิดขึ้น
กลับส่งผลกระทบกับชาวบ้านในท้องถิ่นหลายร้อยชีวิต
ที่อยู่ห่างจากดิสนีแลนด์ไม่กี่สิบกิโลเมตร

เนื่องจากโรงงานอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แห่ง

ที่จะเข้าไปในเขตพื้นที่ของสวนสนุก

มีโรงงานปิดตัวไปแล้วกว่า หกสิบ แห่ง
มีทั้งโรงงานขนาดใหญ่และขนาดย่อม

มีคนงานราว เจ็ดร้อย คนที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว
หนึ่งในโรงงานขนาดใหญ่ที่ถูกสั่งปิดในครั้งนี้
ซึ่งต้องย้ายฐานการผลิตไปยังมณฑลเจ้อเจียงแทน
โดยคนงานที่ทำงานอยู่ไม่รู้ล่วงหน้า

ทำให้ตอนนี้พวกเขาเองก็ไม่รู้ว่า

คนงานส่วนใหญ่ไม่สะดวกที่จะย้ายไปทำงานที่เจ้อเจียง

บางคนทำงานประจำที่โรงงานแห่งนี้มานานถึงกว่า สิบ ปีแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือการหางานใหม่เท่านั้น
เช่นเดียวกับนายเฉินเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอุปกรณ์
ของโรงงานวัย ห้าสิบ ปีบอกว่า
การที่จะหางานใหม่ทำสำหรับพวกเขาเป็นเรื่องยาก
เพราะอายุของพวกเขาอยู่ในวัย สี่สิบ กว่าถึง ห้าสิบ กว่าปีแล้ว
ตอนนี้จึงไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่อย่างไรต่อไป

ก็คืองานใช้แรงงานที่ได้ค่าแรงต่ำเท่านั้น
ศาสตราจารย์เหอเจี้ยนหมินผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยว
จากมหาวิทยาลัยการเงินและธุรกิจแห่งเซี่ยงไฮ้ระบุว่า
โครงการขนาดยักษ์อย่างของดิสนี่
มักจะส่งผลกระทบด้านลบตามมาเสมอ

โครงการนี้ก็สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล
สร้างรายได้ต่อปีสูงถึงกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านหยวน
นอกจากนี้ยังทำให้เกิดการจ้างงานกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่งในทางตรง
และยังสร้างงานอีกกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น งานในทางอ้อมด้วย
สำหรับการขจัดมลพิษในเซี่ยงไฮ
มีการดำเนินการมาแล้วอย่างน้อย ห้า ปี
นับตั้งแต่เริ่มโครงการก่อสร้างดิสนีแลนด์แห่งนี้
และมีประชาชนในพื้นที่หลายร้อยคน
ที่ต้องถูกเวรคืนที่ดินและย้ายที่อยู่
แต่ส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นโชคดีที่ได้เงินก้อน
และได้ย้ายไปอยู่ในอพาร์ทเมนต์แห่งใหม่
ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า
ซึ่งเธอได้เป็นเจ้าของหลังยอมย้ายออกจากพื้นที่
เพื่อเปิดทางให้สร้างดิสนีรีสอร์ท
ซึ่งถึงแม้ในช่วงแรกเธอจะรู้สึกเสียใจ
ที่ต้องสูญเสียชีวิตที่เงียบสงบในบ้านหลังเก่าไป
แต่ไม่นานเธอก็ชอบความสะดวกสบายของที่นี่
และเชื่อว่าการที่มีดิสนีแลนด์ในพื้นที่
จะนำสิ่งดีๆอื่นๆตามมาอีกมากมาย จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์